คลิปร้อนที่แชร์กันอยู่ในโลกโซเชียลนะครับ
เพราะว่ามีอุบัติเหตุเกิดขึ้นรถจักรยานยนต์
ชนท้ายรถเก๋งวอนโว้คันหนึ่ง
แต่เจ้าของรถเก๋งวอนโว้นะโอ้โหหัวร้อนมาก
ลงมากลางมาด่าคนเจ็บ
คนเจ็บก็คือคนขี่รถจักรยานยนต์นะครับ
แล้วก็คนขี่รถจักรยานยนต์คนนั้นที่เป็นคนเจ็บ

แต่คนที่ถ่ายคลิปไว้บอกว่า
เจ้าของรถวอนโว้มีสิทธิ์กลางได้ถึงขนาดนี้เลยเหรอ

จังหวะจะเห็นเหมือนอาวุธ
และบางจังหวะจะเห็นว่าเจ้าของรถวอนโว้มีปืนด้วยนะครับ

คนที่นอนนั่นคือคนขี่รถจักรยานยนต์นะครับ
ท่าทางก็เมาแหละแต่ว่าก็บาดเจ็บเหมือนกันนะครับ
แล้วก็คนที่ยืนคล่อมล่างอยู่นะก็คือคนขับรถวอนโว้นะฮะ
คือคลิปนี้มันมีความยาวสักประมาณ
นาทีเออขออภัยห้านาทีนะครับ
ยังห้ามไม่ให้คนอื่นเข้ามาช่วยเหลือผู้บาดเจ็บด้วยนะนะครับ

เขาโพสต์คลิปเหตุการณ์ไว้แล้วระบุข้อความบอกว่า
เหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณตอนตีสามแฮชแท็กดอนเมือง
เราเป็นคนที่ขี่ขับรถขออภัยไม่ได้ขี่นะ
เราเป็นคนที่ขับรถผ่านมาเห็นเหตุการณ์หลังจากที่รถชนกันแล้ว
ก็ไม่รู้แน่ชัดว่าใครผิดใครถูกหรือผิดทั้งคู่
รถยนต์ชนกับรถจักรยานยนต์
คนขับจักรยานยนต์มีอาการมืนเมาบาดเจ็บสองคน
แต่ในคลิปก็คือเห็นแค่ผู้ชายรุ่นลุงที่นอนอยู่กับพื้นคนเดียว
อีกคนรถบังอยู่นะครับ
ไม่ทราบแน่ชัดว่าเขาเป็นใครใหญ่หรือรวยแค่ไหน
แต่กิริยาท่าทางก็อย่างที่เห็นพูดจาได้หน้าหมั่นไส้โชว์กลางมากค่ะ
คือไล่เราด้วยนะเราพยายามจะไปช่วยเหลือดูเหตุการณ์

เราก็ทำหน้าที่เป็นพลเมืองโทรหาตำรวจเรียกรถพยาบาล
แล้วผู้ชายเสื้อดำคนนี้ไม่รู้ว่าเมาเหมือนกันด้วยหรือเปล่า
ลักษณะเหมือนเมานะฮะแต่มีสิทธิ์ทำอะไรแบบนี้ได้ด้วยเหรอ
แล้วพอรถพยาบาลมาเขายังไล่นะไล่เจ้าหน้าที่กู้ชีพ
เจ้าหน้าที่พยาบาลบอกไม่ต้องมาช่วยเหลือไม่ต้องมายุ่ง

คลิปนี้นะครับเขาก็เลยเอามาเผยแพร่
แล้วเธอก็บอกว่าลองดูให้ดีในช่วงนาทีที่ สองจุดห้าเก้า นะครับ
เหมือนผู้ชายคนนี้หยิบปืนมาด้วย

ถ้าดูในมือขวาของผู้ชายคนนี้เหมือนมีท่อนอะไร
ส่วนนี้นาทีที่ สองจุดห้าเก้า เห็นปืนไหมฮะ
ในมือขวาเนี่ยเหมือนไปหยิบมาจากรถแล้วก็นำมาเหน็บเอวไว้นะครับ
แต่ก่อนหน้านั้นมือของเขาถือเหมือนท่อนเหล็กอันหนึ่ง

เรื่องนี้เองนะครับพอลงในโลกโซเชียลแล้ว
แฮชแท็กไว้แล้วว่ารวยแล้วไงเหรอ
แล้วก็เอาภาพผู้ชายกลางมาเปิดเผยในโลกโซเชียล
มีคนแสดงความคิดความเห็นวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะมากเลยนะครับ
เป็นญาติของคุณลุงที่ขี่รถจักรยานยนต์ท่านที่นอนอยู่ตรงพื้นนะฮะ
แล้วก็บอกว่าขอบคุณมากครับที่ถ่ายคลิปเอาไว้
คนเจ็บเป็นอาของผมเอง
คู่กรณีโทรนัดให้ไปเคลียร์กันแล้วเมื่อวานนี้
โดยยอมจ่ายให้คนเจ็บคนแรก หนึ่งหมื่น บาท
และอีกคน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
พร้อมทั้งจะดูแลค่ารักษาพยาบาลจนหาย
แล้วก็บอกด้วยนะฮะว่าอาของเขาไม่ได้ดื่มเหล้า
สรุปนะคนขี่รถจักรยานยนต์ไม่ได้ดื่มเหล้า
แต่ผู้ชายเสื้อดำที่ขับรถวอนโว้น่าจะดื่มมา
และก็ทำงานที่ปปศด้วยถึงได้มีอาวุธ

เลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด

ก็คือนายนิยมเติมศรีศุกร์ได้ตรวจสอบกรณีนี้แล้ว
พบว่าชายสวมเสื้อยืดสีดำในคลิปเนี่ย
เอ้าสังกัดปปศจริงด้วยคุณ

เรื่องต้นทางเลขาปปศได้มีคำสั่งให้มารายงานตัวกับผู้บังคับบัญชา
และได้ลงนามในคำสั่งให้เข้ามาประจำในส่วนกลาง
แล้วก็แต่งตั้งคณะกรรมการสืบสวนข้อเท็จจริง
เพื่อดำเนินการด้านวินัยต่อไป
สำหรับการละเมิดคู่กรณีก็ให้หน่วยงานและผู้เกี่ยวข้อง

โดยที่ทางสำนักงานปปศจะให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่

ทางสำนักงานปปศจะดำเนินการตามขั้นตอนที่เกี่ยวข้องให้รวดเร็ว
เพื่อไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่างต่อไป
พอคลิปนี้เผยแพร่ไปคนบอกโอ้กลางจริง
คนแสดงความคิดเห็นกันเยอะเลยล่ะค่ะคุณผู้ชม